ไปดูเหตุการณ์นี้ครับบ้านของผู้ชายคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
คุณผู้ชมฮะอยู่มาเกือบยี่สิบปีไม่เคยมีปัญหาอะไร
แต่พอฝนตกฝนตกลงมาครับเอ๊ะควันอะไรนะ
มันจะออกมาออกมาออกมาแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
เห็นไหมข้างกำแพงอะ ไม่มี ไม่ได้ใส่กราฟิกทีหลัง
ไม่มีหรือว่าเนี่ยมันเหมือนไอความร้อนดอมดูดิ
เหมือนไอความร้อนมันพอโดนฝนที่ตกลงมาเย็นแล้วมันก็
ขึ้นมาเป็นควัน เป็นไอขึ้นมา ถามก่อนว่าข่าวเนี้ย
อาจารย์ออสมาไหม มาใช่ไหม ต้องมา ต้องมา
ท่าแพรจังหวัดเชียงใหม่เจ้าของบ้านบอกอยู่มายี่สิบปี
ไม่เคยเห็นแบบนี้จนเมื่อเร็วนี้คุณผู้ชมครับ
พื้นปูนข้างบ้านร้อนร้อน ร้อนพี่รู้ได้ยังไงร้อนก็รู้สึกได้อะ คือถ้าไปอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยรู้สึกได้เลยนะครับขณะฝนตกมันก็มีไอพุ่งขึ้นมาด้วยนะตอนแรกคิดว่าไฟฟ้ารั่วแจ้ง การไฟฟ้ามาตรวจสอบก็แล้วไม่มีครับไม่มีสายไฟฟ้าไม่มีสายอะไรอยู่ใต้ดิน ครับ อ๋อ
บริเวณนั้นเลยลองตัดเมนเบรกเกอร์นะครับเป็นยังไงอะ
พอมาตัดเมนเบรกเกอร์ก็ยังร้อนอยู่เอ๊ะไม่ใช่แล้ว
ถ้างั้นนะครับเอ๊ะหรือมันจะมีน้ำผู้ร้อน
อยู่ใต้ดินนะครับเพราะตอนนี้มันก็ยังร้อนอยู่
ตลอดเวลานะ เนี่ยฮะ อุ้ย ถ้าอย่างนี้ต้องถามอาจารย์ออสแล้วล่ะ
มาแล้วอาจารย์ออสต้องมาอาจารย์นะครับ อาจารย์วีรชัยพุทธวงศ์ครับ
อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
อาจารย์ออสเนี่ยระบุว่าถ้าเป็นควันจากการเผาไหม้
ต้องมีกลิ่นของไฮโดรคาร์บอน อ่า
คือกลิ่นของการเวลาเราเหม็นไหม้นั่นแหละนั่นแหละ
มันก็จะมีกลิ่นแต่ตรงนี้มันไม่มีกลิ่นไหม
ไม่มีแล้วเป็นเหมือนไอน้ำแสดงว่าแสดงว่าอะไรครับอาจารย์
ข้างใต้มีความร้อนที่ทำให้เป็นไอได้ อ๋อ ค่ะ
ต้องหาแหล่งพลังงานที่มันให้กำเนิดความร้อนนะครับ
แม้ว่าการหาไฟฟ้าจะหาไม่เจอก็จะให้มาหาอีกครั้ง
เพราะว่าเท่าที่เคยเจอส่วนใหญ่มันเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนะครับ
มีน้อยมากที่มันจะเกิดจากความร้อนจากธรรมชาติใต้ดินจริงนะครับ
ซึ่งต้องขุดเจาะดูว่ามันเป็นอะไรนะครับอ่าอันนี้ก็ยังถือว่า
ก็ยังยังไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์ว่าแหล่งกำเนิดความมันต้องมีความร้อนล่ะ
ความร้อนต้องมีแหล่งกำเนิดแล้วมันเกิดจากอะไรล่ะเนี่ยแหละฮะ อืม โอ้